ความร้อนแรงทางการเมืองวันนี้พุ่งเป้าไปที่คุณศรีสุวรรณนักร้องนะครับ
นักร้องก็คือคนที่นำเรื่องต่างไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่างนะครับ
วันนี้โดนผู้ชายคนหนึ่งบุกไปตบปากนะครับ
ขณะที่ไปยื่นเรื่องต่อกรกตนะครับ
แถลงกับสื่อมวลชนอยู่พอดีเลยคุณผู้ชมไปดูตอนนั้น

ไม่ได้คุยเลยใช่ไหมครับ ร้องทุกวันทุกวันเลย ฮะ แจ้ง ทำอะไรยังไง เดี๋ยวไปแจ้งความดำเนินคดี

เลย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดร้อนหลังจากผู้ชายที่สวมสูตรเมื่อสักครู่ครับ

ต่อยอะยังไงก็นะครับเลือดออกแหละ ตรงริมฝีปากนะครับ
ล่างด้านขวาเลือดออกครับเหตุเกิดสิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
มีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาตบปากนายศรีสุวรรณจัญญาครับปากแตกเลย
นายศรีสุวรรณกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็จะแยกแล้ว
แยกย้ายแล้ววงออกแล้วนะหลังจากเข้ามาพบกรกตเพื่อชี้แจง
แล้วก็ยื่นเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการร้องเรียนพักเพื่อไทย
เรื่องของนโยบายการแจกเงินดิจิทัล ผู้ชายมาตบปากนายศรีสุวรรณนะครับ
ตะโกนด่าฟ้องไม่เข้าเรื่องไปฟ้องทำไมพักเพื่อไทยพักเก้าไกล
ไปฟ้องนายพิธาเขาทำไมเขาจะมีเลือกตั้งอยู่แล้ว
ทำให้ตำรวจนครบานกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่แถวนั้น
ต้องรีบมาแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันครับนี่ครับคุณผู้ชมดูปฏิกิริยาไปด้วยนะ
นักข่าวสอบถามผู้ชายที่มาตบนะครับก็บอกเขาชื่อทศพลธนานนท์โสพลกุล
อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นคนกรุงเทพมหานครแล้วพี่ตบทำไมหมั่นไส้
ไม่พอใจเกี่ยวกับการร้องเรียนของนายศรีสุวรรณครับโดยมองว่า
ให้ร้ายผู้สมัครสอสอของพักเพื่อไทยพักก้าวไกล
คือเขาบอกเขาไม่ได้จงใจมาดักรอนะคือมาทำธุระโอ้โห
มาทำธุระที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะพอดีแล้วบังเอิญนะครับ
เจอก็เลยลงมือยินดีถูกดำเนินคดีครับ
ถ่าย ถ่ายตอนไหนถ่ายตอนที่พี่ต่อยพี่ศรีใช่ไหมคะ ผมไม่ได้ถ่ายหรอกตอนต่อยอะผมเข้าไปตบแค่พัวเดียวนั่นเอง เราต่อย พี่ศรีเขาบอกพี่

ไปแจ้งความที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ
จะเอาเรื่องในทศพลคนนั้นนะครับในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็ระบุว่ายังไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นครั้งที่สองนะครับ

หลังจากนี้เตรียมจะจัดทีมรักษาความปลอดภัยของตัวเองให้มากขึ้นเลยนะ
ส่วนคดีเนี่ยยังต้องดูรายละเอียดด้านความเสียหายก่อนนะครับ

และจะไม่ต้องการคำขอโทษจากผู้ก่อเหตุด้วย

บอกว่าไม่หมดกำลังใจนะจะเดินหน้าเป็นนักร้องต่อไปครับ อาจจะมีการ กระทำที่มากเกินเลยไปกว่านี้นะครับแต่อย่างไรเสียเราก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังในการป้องกันตัวเองเพื่อนฝูงหลายคนก็โทรศัพท์
มา ให้กำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะจัดทีมงาน รักษาความปลอดภัยมาให้ในการที่จะมายื่นร้องเรียนคงกินน้ำพริกไปได้ไปหลายวัน ครั้งนี้รู้สึกเจ็บใจหรือว่าโกรธแค้นไหมฮะ ไม่ไม่เจ็บใจไม่โกรธแค้นนะครับ
ก็ว่ากันไปตามคำลองของกฎหมายนะครับ
ส่วนเหตุชุนละมุนอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ก็เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่สนสำราญราชค่ะ
ตะวันกับแบมนะคะนำกลุ่มทะลุฟ้า
ไปสาดเลือดที่สอนอสำราญราช
ซึ่งวันนี้ก็มีการนำตัวทั้งสองคน
ไปคุมขังฝากตัวต่อศาลไปคุมฝากคุมตัวฝากขังต่อศาลนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะที่เป็นไปอย่างชุลมุน
ตะวันกับแบมนำมวลชนบุกทุบกระจกประตูทางเข้า
จนแตกเสียหายแล้วก็นำสีแดง
นำเลือดสาดใส่ตามบันไดทางเดินและกำแพงของโรงพักค่ะ
มีการเอาสีสเปรย์ไปพ่นที่ป้าย
และรูปของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

ซึ่งสุดท้ายทั้งตะวันกับแบมก็ถูกควบคุมตัว
รวมถึงมวลชนอีกเก้าคนนะคะ
แจ้งข้อหานักทำให้เสียทรัพย์สินของทางราชการ
ต่อสู้ขัดขืนทำร้ายเจ้าพนักงานและบุกรุกในเวลากลางคืนค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมตำรวจสนทุ่งสองห้อง
ก็ควบคุมตัวทั้งตะวันและแบมขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาของสนพระราชวังเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสนสำราญราชที่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะเพื่อส่ง
ฝากขังรวมถึงผู้ต้องหาอีกเจ็ดคน
ที่ถูกแยกคุมตัวก่อนหน้านี้ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะตะวันก็หันมาตะโกนฝากให้สื่อตามเรื่องของน้องหยก
เยาวชนอายุสิบห้าปีที่ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่บ้านปรานี
แล้วก็มีการชูสามนิ้วฝากถึงการทำงานของตำรวจ
และระหว่างที่คุมรถคุมตัวออกจากหน้าสอนอ
ตะวันและแบมก็พยายามตะโกนขอให้มีการปฏิรูปตำรวจค่ะ